ตรวจสอบพื้นที่กันหน่อยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยลงไปประจำจุดกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
นะคะ รายงานสถานที่แล้วก็สถานการณ์ต่างๆเข้ามาโดยเฉพาะตอนนี้สถานการณ์น้ำที่จังหวัดเพชรบุรี
ทางการได้ประกาศเตือนค่ะในส่วนของห้าอำเภอให้ยกของขึ้นที่สูงไว้ก่อน
นะคะ เนื่องจากว่าน้ำในเขื่อนแก่งกระจานเนี่ยจะล้นสปิลเวย์อย่างที่ได้รับรายงานกันไป ครับ
ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรเราจะไปตรวจสอบกันกับคุณสิรินทิพย์คลีบเขียวนะคะ

ทั้งคืนที่ผ่านมานะคะบริเวณเขื่อนแก่งกระจานยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งสอดคล้องกับที่ประชุมติดตามสถานการณ์ลุ่มแม่น้ำเพชรบุรีนะคะที่ได้ประเมินว่า
ในวันนี้น้ำในเขื่อนแก่งกระจานจะล้นสปิลเวย์ค่ะ
เช้าวันนี้เขื่อนแก่งกระจานนะคะกำลังเร่งระบายน้ำ
เนื่องจากยังคงมีน้ำเหนือเขื่อนไหลลงมาอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งเมื่อวานนี้นายสมเกียจประจำวง
เลขาธิการสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสธนช.
ได้ประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรชบุรี

ในช่วงเที่ยงวันนี้น้ำจะล้นสปิลเวย์
และในช่วงเย็นวันที่หกสิงหาคม
ไหลเข้าถึงอำเภอเมืองเพชรชบุรี
จึงได้สั่งการให้กรมชลประธาน
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธนภัย
และกรมทางหลวงเตรียมรับมือ
เพราะคาดว่าจะมีมวลน้ำกว่าสามร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
จึงได้เตรียมตัดน้ำลงคลองชลประทาน ห้าสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ส่วนที่เหลือจะไหลลงสู่แม่น้ำเพชรชบุรี
พร้อมขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห้าอำเภอ
ซึ่งประกอบด้วยอำเภอแก่งกระจาน

ให้ยกของขึ้นบนที่สูงค่ะ

ยังได้ประเมินน้ำในจังหวัดเพชรชบุรี

โดยจะมีน้ำท่วมสูงแปดสิบเซนติเมตร

และจะท่วมขังประมาณหนึ่งเดือน

ทางกรมชลประธานก็จะพร่องน้ำออกไป
ส่วนจุดที่มีคันกั้นน้ำก็จะลดระดับลง
เพื่อเปิดทางให้น้ำไหลออก

ให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ

ให้ประชาชนยกของขึ้นบนที่สูง
โดยเฉพาะพื้นที่ตลาดในเขตเทศบาล
เมืองเพชรชบุรี ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เคยถูก
ที่เศรษฐกิจมีรถจากเทศบาลเมืองเพชรชมบุรีได้ประกาศเสียงตามซ้าย
ว่าในวันพรุ่งนี้น้ำในเขื่อนแก่งกระจานจะไหลเข้าท่วมในตัวเมืองค่ะ
ให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือ
ขณะที่ประชาชนเองนะคะก็ได้นำถุงกระสอบทรายที่ใช้จากปีที่แล้วมาเปลี่ยนกระสอบใหม่
เพื่อเตรียมเอาไว้ป้องกันน้ำท่วมเพราะกลัวว่าจะหนักกว่าเมื่อสองปีที่ผ่านมา
ล่าสุดนะคะน้ำในเขื่อนแก่งกระจานมีปริมาณถึง เจ็ดร้อยหนึ่งจุดสามหก ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือคิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะทางจังหวัดนะคะได้เตรียมอุปกรณ์ทั้งเครื่องสูบน้ำและเครื่องดันน้ำนะคะไว้ตามจุดต่างๆแล้ว
เพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณสิรินทิพย์นะคะตอนนี้ปริมาณน้ำเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
คาดว่าอาจจะมาจากฝนที่ตกลงมาเนี่ยทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น
ใช่ครับถ้านับไป๒๐ชั่วโมงก็ประมาณเช้าตรู่วันพรุ่งนี้นะ
เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมอาจจะนอนไม่หลับนะชาวบ้าน

เวลาน้ำมานี่เขามาแบบฉุกเฉินเหมือนกันนะ